อย่างนี้คงจะหลับหรอก แต่คงไม่ได้กากกล่อมให้หลับ
เรื่องของเรื่องน้องคนนี้เขาคงจะเป็นแฟนพันธ์แท้ของนักร้องนำวงนี้จริง

และนี่คือโอกาสที่ดีของน้องหนูที่จะได้ใกล้ชิดหัวหน้าแก๊ง ใช่
เรียกได้ว่ามือหนึ่งถือไมค์ อีกมือหนึ่ง
อุ้มโอบน้องเขาไว้ นี่
แล้วร้องเพลงร็อกไปด้วยกัน ตรงอย่างแบดแซดอย่างบ่อย
โอ้โห ต้องแบบนี้แล้วนะ
ค่ะ มิติใหม่ของการเล่นคอนเสิร์ต
เรียก ว่า เออ แล้วยิ่ง เป็นคอนเสิร์ตแบบร็อกๆด้วยอะ

แล้วดูข้างหน้าที่โยกอยู่นะ เนี่ยค่ะ
ตรงหน้าลำโพงเนี่ยโหมันสุดๆไปเลย สุดจริงๆ
วงนี้ดังไปอีกนานแน่นอน

เป็นศิลปินนะจะต้องดูแลแฟนคลับให้ดีทำให้เขาประทับใจ
แลดีมาก เนี่ยอย่างนี้เลยสุดยอดไปเลยนะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคู่กับสบัดข่าว
กัดกันให้สะบัดในทุกข่าวอารมณ์ดีกันทุกบายกับผมนะครับ
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อไม่พลาดในทุกช่องทางออนไลน์
และอย่าลืมนะครับ สามารถรับชมกันแบบสดๆได้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ